มีเหตุด่วนแจ้งเข้ามาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นโกดังเก็บของเล่นนะครับ
ในซอยวานิดหนึ่งแถวเยาวราชนะครับ

ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพบกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาทั้ง

ซึ่งน่าจะเกิดจากต้นเพลิงเกิดจากชั้นล่าง
ลุกลามไปยังชั้นสองชั้นสามอย่างต่อเนื่องจนขึ้นไปที่บริเวณชั้นบนสุดนะครับ
ตอนนี้ก็มีการเร่งอพยพผู้พักอาศัยพร้อมเข้าไปควบคุมสถานการณ์

เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธ
ธนภัยเร่งฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้อาคารพาณิชย์
ในซอยวานิดหนึ่งถนนเยาวราชย่านสัมพันธวงศ์นะครับ

พบกลุ่มควันออกมาจากชั้น
เจ้าหน้าที่จึงเร่งอพยพผู้พักอาศัย
บริเวณใกล้เคียงออกไปรวมทั้งในตัวอาคารนั้นด้วย
โดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการในตัวอาคารเข้าไปตรวจสอบ

แล้วก็กำลังลุกลามขึ้นไปบริเวณชั้นสองและสามอย่างต่อเนื่อง
โดยทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามต่อไป

เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังอาคารข้างเคียงครับ
หลังเพลิงสงบพนักงานสอบสวนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุเรื่องของการเกิดเพลิงไหม้อีกครั้ง
พร้อมทั้งประเมินมูลค่าความเสียหายครับ